คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์โหดเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
หลานหลอนยาโอ้โหไล่ฟันไล่แทงลุงจนเลือด
เลือดท่วมเลยคุณ โดยหลานอ้างแบบนี้ ค่ะ
บอกลุงมาให้ผมเข้าทรงอยู่ได้
แล้วก็ให้ผมเนี่ยคานเข่าเข้าไปกราบถวายบังคมอะไรต่างนานา เขาก็เลยเก ค่ะ
ความแค้นอะไรเหล่านี้ไว้แล้วก็มาก่อเหตุฮะแต่จริงๆเขาพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาวกวนนะตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสอบปากคำแต่คุณผู้ชมดูลุงคนนี้สิเราต้องเซ็นเซอร์สีของเลือดไว้นะค่ะ
เพราะเลือดอาบทั้งตัวเลยอะ คุณโดนแทงโดนฟันไปเป็นสิบแผลนะฮะ
ตำรวจสพพระประแดงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพครับเข้าปฐมพยาบาลนายวีระหน้าถนอม
อายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะเจ้าของบ้านถูกทำร้ายจนเลือดท่วมตัวเลย
จากการตรวจสอบเพราะว่ามีบาดแผลถูกแทงถูกฟันตามลำตัวนะคุณนะ
ต้นคอหน้าท้องต้นขาข้อเท้าหน้าอกรวมเจ็ดแผลนะครับแล้วก็ยังมีอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บนะ
ก็คือนายสุรัตน์สุดยอดอายุสี่สิบปีนะครับลูกเขยของลุงวีระนี่แหละ
ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาจากการวิ่งหนีก่อนจะนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
นี่ลุงเนี่ยเลือดอาบตัวนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในซอยเพชรหึง ยี่สิบห้า ตำบลบางยอ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ก่อเหตุคือนายนิกรมั่นภักดีหรือว่านายโหน่งนะครับอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นหลานชายแท้ของลุงวีระนี่แหละ หลานชายคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ฝ่ามือขวาเนี่ยถูกมีดฟันไปสองแผลแล้วก็ถูกตีที่ศีรษะนะครับ
หลังก่อเหตุไปแอบอยู่ในห้องพักตำรวจก็ตามไปจับกลุ่ม
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบมีดปลายแหลมแล้วก็มีดอิโต้
ครับเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดคุณผู้ชมดูสิ
อันนี้เหมือนพระเลยนะเหมือนมีดพระเลยนะ
ซึ่งขณะจับกลุ่มนะฮะนายนิกรพูดจาไม่รู้เรื่องจริงครับ
เพ้อเพ้อว่าถูกลุงเนี่ยบังคับให้ทรงเจ้าเข้าทรงเข้าผี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถูกลุงบังคับให้คานเข่ามาหน่อย
กราบถวายบังคมอะไรต่างนานาเนี่ยนะ
อันนี้เขาเล่าให้ฟังแล้วก็หน้าตาเขายังยิ้มแย้มเนอะ
บอกว่าลุงเนี่ยเคยให้ผมเหมือนเข้าเฝ้าเลยแหละอะไรแบบนี้
ครั้งก่อนเนี่ยเคยทำแบบนี้พอครั้งนี้นะโอ้โหลุงมาด่าว่าอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยจัดการไปซะเลยนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายนิกรมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพพระประแดง
ก็ให้การวกวนพูดจ้าไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วฮะ
นายสุรัตน์เล่าให้ฟังนะฮะว่าขณะนอนอยู่ที่บ้านกับครอบครัว
แล้วก็นายวีระซึ่งเป็นพ่อตานายสุรัตน์คือคนบาดเจ็บอีกคนนะ

จู่นายโหน่งมาทุบบ้านฮะทุบเสียงดังโวยวายเลย
ทีนี้ฮะนายสุรัตน์ก็ตกใจตื่นฮะบอกเมียเออเนี่ย
โหน่งมันโวยวายอารวาสอีกแล้วเมียก็เลยไปตามพ่อฮะ
ก็คือพ่อตาของนายสุรัตน์ออกมาดูถามว่าทุบบ้านทำไม
นายโหน่งนะไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้มีดไล่ฟันไล่แทงฮะ
จนกระทั่งทั้งนายสุรัตน์แล้วก็นายวีระซึ่งเป็นลุงวิ่งหนี
ปรากฏว่าลุงเนี่ยวิ่งหนีไม่ทันคุณอันนี้แผลของนายสุรัตน์นะที่วิ่งหนีไปก่อน
ส่วนลุงวีระเนี่ยวิ่งหนีไม่ทันล้มฮะล้มแล้วก็เลยถูกมีดเนี่ย
ทั้งแทงทั้งฟันเป็นแผลเกือบสิบแผลนะฮะ
มันมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมายืนอยู่ใกล้นี่แล้ว
แล้วมันก็เดินมาถึงไม่เป็นไรมันก็จึ๊กเลยพอจึ๊กผมก็กระโดดฮึก
ผมก็ไม่รู้ว่าพ่อโดนแทงแล้วมันอย่างเงี้ยจึ๊ก
พอจึ๊กเสร็จปุ๊บเราก็กระโดดพังงะไปโน่นผมก็ไปดึงราวตักผ้า
แทงปุ๊บผมก็กระโดดไปนู่นผมก็คว้าไม้มามันก็ตามมันตามไปผมก็หวด
ตอนแรกไม้มันยาวใช่ไหมมันก็เข้าไปไม่ถึงตัวเราเราก็ทำท่าอย่างเงี้ย
มันก็เดินปีปีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเราก็หวดปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งมันก็เซฟ
พอมันเซมันสู้มันสู้มันก็ปัดไม้ดึงไม้เราทิ้งผมก็หันหลังวิ่งไปเลย

สุดท้ายวิ่งหนีวิ่งหนีกันไม่ทันนะ
ทำให้ลุงวีระหรือว่าพ่อตาของนายสุรัตน

บอกว่าหลายวันก่อนนะมีเรื่องท้าทายกับลุง
ลุงชอบให้เขาทำเหมือนเป็นร่างทรง

แต่ครั้งนี้ลุงถือมีดดายย่ามาก่อนท้าทายให้เข้ามา
เขาเลยหยิบล้อรถเข็นปลาไปแต่ไปโดนข้างฝาฮะ

แล้วลุงก็เดินมาจะเอามีดมาฟันเขาก่อน
เขาจึงใช้ล้อรถปลาใส่แต่ไม่โดนอีก
พอลุงวิ่งหนีเขาก็วิ่งไล่ตามต่อสู้กันฮะ
เขาก็ถูกตีหลายทีถูกใช้มีดแทงเหมือนกัน
ผมก็เลยเอามีดแทงสวนฮะทั้งแทงทั้งฟันลุง

แต่ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็เสพจากที่เหลือครั้งก่อน
ผมยืนยันว่าเขาทำผมก่อนคุณ
คือให้การไม่ตรงกันแล้ว ว่าแต่ตำรวจจะ เชื่อใคร ค่ะ ใส่เงี้ย
คุณผู้ชมฟังคำให้การของผู้ก่อเหตุหน่อยนะฮะ ให้เราทำเหรอ ผมก็เลยเดินไปกราบ ไว้มาคุมเพื่อค่ะอะไรเงี้ยพี่ ลุงเหรอ
คนบอกให้เราทำงั้นเหรอ แล้วเราเสพ ครับผมผมไม่ได้เมาพี่
เสพมาก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่ง เม็ดเท่าไหร่ยาบ้าเดี๋ยวนี้ ครับผม น่าประมาณสัก สามสิบบาทนะครับ เม็ดละสามสิบ
บาท ผมเพราะผมให้ น่าเป็นน้องชายผมเอาให้เขา ครับผม ครับผมเวลาทำงานทีนึงก็ซื้อมาดูดด้วยกัน เหรอ ไปซื้อมาให้ครั้งล่าสุดสุดท้ายเลยเสพเมื่อไหร่ เมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นที่คาฟอยล์พี่แล้วมันมีเม็ด

เขาก็ให้การอยู่หลายเรื่องนะคุณนะ
แต่ก็จะงงๆอยู่ บ้างนะ เออ เป็นอะไรนะ งง งง งง

ลุงทำไมเขาให้การงงอยู่นะฮะ

พนักงานสอบสวนจะรอให้นายนิกร

จะนำตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ